รองนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกนะครับว่ามีความเป็นไปได้
กองทัพบกอาจจะเปลี่ยนใจไปสั่งซื้อรถถังจากประเทศจีน
หลังจากที่ยูเครนมีปัญหาภายในประเทศ
ไม่สามารถส่งมอบได้ทันเวลา
พร้อมกับยืนยันนะครับว่าการจัดซื้อยุทธุปกรณ์ของกองทัพ
ก็เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ
พลเอกประวิทย์ชี้แจงถึงการนำงบประมาณไปจัดซื้อยุทธุปกรณ์
เมื่อเทียบกับงบประมาณด้านสาธารณสุขและการศึกษา
ด้วยว่าตัวเลขงบประมาณของทั้งสองด้านนั้นมากกว่างบของกองทัพอยู่แล้ว
ขณะเดียวกันยังมีงบกลางที่จะใช้ช่วยเหลือกเกษตรกรด้วย
ซึ่งการจัดซื้อยุทโธปกรณ์ก็ทำเพื่อประชาชนจะได้มีความเชื่อมั่นมากขึ้น ก็ให้ไปใช้เกี่ยวกับ
มีปัญหาภายในทำให้การส่งรถถัง ที แปดสิบสี่ โอ พลอต เอ็ม มาไทยนั้นยังส่งมาไม่ได้ เพราะว่ายูเครนต้องนำรถถังไปใช้ภายในประเทศ
ส่วนจะต้องเรียกค่าปรับหรือไม่เชื่อว่ากองทัพบกกำลังศึกษารายละเอียดอยู่
เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามสัญญาที่ตกลงกันไว้
ส่วนทางไทยจะเปลี่ยนใจไปสั่งซื้อรถถังจากจีนหรือไม่ก็อาจจะเป็นไปได้
ซึ่งผู้บัญชาการทหารบกจะเป็นคนพิจารณา
ก่อนหน้านี้กองทัพบกได้จัดงบประมาณสำหรับจัดซื้อรถถังไว้ในวงเงิน แปดพันเก้าร้อย ล้านบาท
เป็นงบผูกพัน สาม ปี คือระหว่างปี สองพันห้าร้อย
จำนวน ห้าสิบเอ็ด คันที่กองทัพใช้มาตั้งแต่สมัยสงครามเวียดนาม หรือว่าราว ห้าสิบ ปีมาแล้ว
ซึ่งกองทัพบกเคยจัดซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วบางส่วน
ล็อตละ ห้า คัน รวมจำนวนทั้งหมด สิบ คัน
ยังเหลือที่จะต้องส่งมอบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีก สิบ คัน
ตามสัญญาจัดซื้อจัดหาจำนวน สี่สิบเก้า คันในชุดแรก
รวมเป็นมูลค่ากว่า เจ็ดพัน ล้านบาท